มีมาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์ที่สุนัขกัดเด็กมีมาเรื่อย
สุนัขพันธ์พิษบูอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อสองวันก่อนนะคะ
แม่ไปช่วยแม่ก็เลยโดนไปด้วยเจ็บทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยค่ะช่วงค่ำ
มกราคมคุณแม่พรทิพย์แก้วแสนทิพย์อายุสามสิบเอ็ด
ลูกชายสองขวบสี่เดือนเองค่ะอยู่ที่ตึกศัลยกรรมหญิงเนี่ยค่ะ
ภาพนี้ที่โรงพยาบาลหนองคายถูกสุนัขพันธ์พิษบูกัดนะคะ
สองตัวตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวใหญ่เลย
เพื่อนบ้านเลี้ยงเอาไว้แล้วขย่ำทั้งแม่ทั้งลูกจนบาดเจ็บสาหัส
มีแผลตามตัวเต็มไปหมดโดยเฉพาะลูกชายแม่ค่ะ
ยังอายุน้อยอะผิวยังบอบบางอายุแค่สองขวบกว่า
เขี้ยวด้วยนะกัดหัวแผลที่หัวเด็กเป็นแผลเปิดนะ
แผลใหญ่มากลึกมากนะคะตามตัวมีแผลอีกหลายแห่งเลยเนี่ย
คุณแม่ก็ให้ดูแผลของแม่ คุณแม่บอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นบ้านเช่า อืม
อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
แม่กำลังตากผ้าอยู่ที่สนามหน้าบ้านเช่าอะค่ะ
ลูกชายก็ขี่รถเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะใกล้ใกล้แม่ แม่บอกว่าสักพักหนึ่งลูกชายร้องดังลั่นเลย
หันไปดูเห็นสุนัขพิษบูกัดลูกชายแม่อยู่ไม่ใช่กัดอย่างเดียวค่ะ
ลากเข้าไปเลยค่ะลากเข้าไปในดงกล้วยค่ะอยู่ห่างออกไปประมาณสักเจ็ดสิบเมตรลากไปอะ
แม่ก็ต้องไปช่วยนะคะพอแม่ช่วยปุ๊บแม่ถูกขย่ำแทนเจ็บทั้งคู่
แม่ก็ตะโกนร้องกรีดร้องให้คนช่วยโชคดีมีพลเมืองดีมีเพื่อนบ้านมาช่วย

ครับ ตอนนั้นเขาไอ้หมาเป็นคาบคาบเสื้อ เสื้อน้อง น้องเก็บผ้าอยู่มันวิ่งมาคาบเลย ก็เข้าเข้าไอ้ ป่ากล้วย มันลากน้องเข้าไปในป่ากล้วยไปขย่ำนี่นะ
มีหมากี่ตัวที่กัด เอตัวเดียวตัวผู้ตัวใหญ่
เยี่ยมนะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
รับปากว่าจะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลนี่ค่ะสุนัขพิษบู โอ้โห
คือมันมีอยู่สองตัวแต่ตัวที่ขย่ำคือตัวผู้ตัวใหญ่
ทีนี้ค่ะพิษบูที่ก่อเหตุเนี่ยเจ้าของก็เอาไปไว้ที่อื่นครับ
เหลือตัวเมียนี่ที่ไม่ได้ก่อเหตุมันมีอยู่สองตัว
แต่ตัวผู้เป็นคนไม่ใช่เป็นคนสิเป็นตัวที่ไปขย่ำ
ตัวไปก่อเหตุ อืม เออเป็นตัวไปขย่ำแม่ลูก นี่ค่ะ ทางเจ้าของบ้านเช่าค่ะ
ก็แจ้งไปที่เจ้าของสุนัขนะคะว่าไม่ให้เลี้ยงแล้วนะ
เลี้ยงแล้วได้ไหมมันอันตรายคนเขาก็กลัว
ทีนี้ค่ะแม่ลูกบอกว่าถึงแม้ว่าเจ้าของสุนัขจะรับผิดชอบอะนะ
จะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลครับแต่แม่บอกว่าแม่ต้องแจ้งความแหละ
ก็จะดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขให้ถึงที่สุดนะคะแม่บอกแม่ไม่ยอมอะ
ก็ต้องแจ้งความเป็นหลักฐานไว้ก่อนใช่ไหมเพราะว่าอาการเด็กก็ไม่รู้ว่า
จากนี้ไปจะมีอาการต่อเนื่องอะไรอีกนะคะคือสุนัขพันธ์พิษบูเนี่ย
มีกลุ่มคนที่เขารักแล้วก็เลี้ยงเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามันเป็นพันธุ์ที่ดุนะฮะ
ใช่แต่ว่าต้องเลี้ยงแบบระมัดระวังไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นไง